เป็นเกมที่กระแสเนี่ยแรงครับแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกบรรจุในกีฬาสากลซึ่งหลายกูรูบอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วครับ
มันออกมาแล้วครับแล้วมีบางชนิดกีฬาที่ตกไปครับงงเลยครับบางเกมนี่ไม่น่าเชื่อว่าจะร่วงไปได้นะครับ
ในเอเชียนเกมที่จาการ์ต้าอินโดนีเซียนะครับในฐานะกีฬาสาธิตเบื้องต้นได้ข้อสรุปทั้งหกเกมที่จะใช้ในการทำการแข่งขัน
ที่ได้บรรจุเป็นกีฬาสาธิตนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมในภาคพื้นเอเชียเป็นอย่างมาก
ส่วนวิธีการจะคัดเลือกแบบไหนนั้นจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปครับ